คุณผู้ชมครับในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
โลกอาจจะมีเศรษฐีใหม่จากการถูกรางวัล
สูงถึงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วนะครับ
เป็นยอดเงินที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ
ทำให้ตอนนี้มีผู้ออกไปซื้อ
เพราะว่าหวังว่าจะถูกรางวัลนะครับ
ส่วนโอกาสที่จะถูกรางวัลคว้าเงินมหาศาลก้อนนี้

ถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ

โดยมีรายงานว่ามีผู้เกือบโชคดี

ที่จะออกรางวัลในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
หรือกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ
และแน่นอนว่าเงินรางวัลมูลค่ามหาศาลช่างหอมหวาน
เยาวยวนนักเสี่ยงโชคทั่วอเมริกา
นักเสี่ยงดวงคนหนึ่งบอกว่าตัวเลขทั้งหกชุด
คือความหวังของคนที่สักวันหนึ่งอยากจะเป็นเศรษฐีกับเขาบ้าง

และชุดตัวเลขเหล่านี้ก็เป็นคำถามว่า
โอกาสที่จะคว้าเงินกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
จากมหาวิทยาลัยเนบราสกาโอมาฮา
ว่าเรื่องนี้คณิตศาสตร์มีคำตอบ
โดยเมื่อคำนวณความน่าจะเป็นแล้วพบว่า

อยู่ในอัตราส่วน หนึ่งต่อ สามร้อยสองจุดห้า ล้าน

ซึ่งความเป็นไปได้ที่น้อยยิ่งกว่าน้อยนี้
ทำให้ในฐานะนักคณิตศาสตร์

น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด

ความคิดว่าจะเป็นคำตอบที่สุด

ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ก่อนหน้านี้เคยมีผู้ถูกรางวัลแจ็คพอต
เคยพุ่งสูงถึง หกร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์
หรือราว สองหมื่น ล้านบาท เมื่อปี สองพัน
และมีผู้ถูกรางวัลแบ่งกัน สาม คน
ขณะที่รางวัลแจ็คพอร์ตสูงสุดในสหรัฐ
พุ่งสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์
หรือกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
และในตอนนั้นมีผู้ถูกรางวัลแบ่งกัน สาม คนเช่นกัน
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน